นอกจากนี้เรื่องของการแข่งขันยังอยู่นะครับ
การแข่งขันพายเรือเนี่ยนะโอ้โหยังมีให้ได้ติดตามกัน
อีกหนึ่งจังหวัดอยู่ใกล้กรุงเทพก็คือปฐุมธานี
งานแข่งที่นี่ก็สนุกสนานไม่แพ้กัน
ไปติดตามบรรยากาศหน่อยครับ พายออกมาแล้วบึดบึดบึดบึ ดจะบึด ยังยังยัง ยัง เข้า เส้นชัยเอา ยังยัง รีบรีบที่ฉันรีบ อ๋อแข่งพายเรือไม่ใช่ เอฟ วัน ออกมาปุ๊บจะเข้าเส้นชัยเลยเหรอ มานี่ครับการแข่งขันพายเรือพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขา
ลาดริมน้ำวัดนางคันจันตรีอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับโอ้โหดุเดือดมาก
งานนี้แข่งกันเนี่ยนะครับแข่งขันพายเรือชะล่าสิบสองฝีพายและ
จมลงไปเลยฮะ เป็นไงล่ะ ไม่ใช่คือใครพายเข้าเส้นชัยก่อน ไม่ใช่ว่าใครจมก่อนชนะนะ
เอาล่ะงานนี้ก็สนุกสนานแล้วครับ

ก็มีอย่างที่บอกมีเรือหัวใบ้ท้ายบอด
พายเรือกระทะให้ได้ดูกันด้วย

ผู้ชนะเนี่ยได้รับรางวัลด้วยนะ
เป็นเงินสด ห้าพัน บาท รองชนะเลิศเงินสด สี่พัน บาท และรองชนะเลิศอันดับสองก็คืออันดับสามเนี่ย
ได้เงินสดอีก สามพัน บาท ได้จากใครได้จากองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกา
ใจดีจริงเป็นคนสนับสนุนให้นะครับ
ขันเรือพายพื้นบ้านนะครับซึ่งเป็นประเพณีการแข่งขันเรือของชาวลำลูกกานะครับ
ก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนต่างๆได้รื้อฟื้นนะครับเอาเรือขึ้นมาให้เด็กฝึกพาย
ก็เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน เป็นการฟื้นฟู กีฬาทางน้ำนะครับ
ซึ่งนับวันจะหมดไปให้กลับมาสู่คลองลำลูกกา
เอาล่ะผมว่าคุณผู้ชมนะน่าจะคุ้นอยู่แล้ว

ถ้าตรงไหนอยู่ใกล้ลำน้ำลำคลอง

ถูกต้องค่ะก็เป็นประเพณีดีนะคะ
เป็นการช่วยกันอนุรักษ์สืบสารกันเอาไว้ด้วย

แต่ดิฉันว่าดิฉันอยากจะไปแข่งพายเรืออันนี้กับคุณชนะ
หัวใบ้ท้ายบอด หัวใบ้ท้ายบอด

ถ้าผมบอดแล้วก็สภาพเนี่ยไม่ต่างกับคุณ
ที่เอาหัวลงไปในน้ำแน่เลย